สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้จันทร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่ชลบุรีมีอุบัติเหตุรถหกล้อบรรทุกเบียร์มาเต็มคันพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบแปดล้อบนสะพานต่างระดับอ่าว
นะครับทำให้มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถสองคนด้วยกัน ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดประตูรถบรรทุกหกล้อบรรทุกลังเบียร์มาเต็มคัน
เพื่อช่วยชีวิตนายอติเทพผู้มีดีอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับ
และคนงานชาวพม่าได้ระบาดเจ็บติดภายใน
หลังพุ่งชนท้ายรถบรรทุก สิบแปด ล้อ บนสะพานต่างระดับอ่าว
อุดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งทั้งคู่อยู่ในสภาพลำตัวช่วงล่างถูกส่วนหน้าของรถบรรทุก
กดทับเอาไว้จนไม่สามารถขยับตัวได้
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดประตูทั้งสองข้างออก
แล้วรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
สอบสวนนายวิชัยสอนแสงอายุ สามสิบหก ปีคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ที่ยืนรอให้ปากคำกับตำรวจทราบว่า
ขณะเกิดเหตุการจราจรหนาแน่น
รถเคลื่อนตัวช้าจู่รถบรรทุกหกล้อที่ขับตามหลังมาด้วยความเร็ว
เบรกไม่อยู่จึงพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
อีกรายเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายบ้านบึงบ้านค่าย
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถสิบล้อบรรทุกอาหารสัตว์จอดอยู่ข้างทาง

พบศพนางสะไกรศรีสร้างคอมอายุ หกสิบ ปี
ชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

โดยมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หนึ่งคัน

ขับรถขนอาหารสัตว์มาจากกรุงเทพเพื่อไปส่งที่โรงงาน
แต่จังหวะที่กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงงาน
จู่ได้ยินเสียงรถถูกชนดังมาจากท้ายรถ

เห็นรถจักรยานยนต์และคนขับขี่ล้มอยู่บนถนน
ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
และจะเชิญตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบปากคำ

เกิดดูปฏิเหตุรถกระบะเสียหลักหลุดโค้ง
บนถนนสายบ้านซ่องชวาง
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนกะเปียดอำเภอชวาง
ทำให้รถกระบะได้รับความเสียหายทั้งคัน
กู้ภัยรีบนำตัวคนขับที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันนี้
ขับมาจากตัวอำเภอชวางมุ่งหน้าตำบลกระทูลด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

ทำให้รถเสียหลักหลุดโค้งชนกับเสาคอนกรีตสะท้อนแสง

กับเพื่อนแล้วพุ่งชนท้ายรถกระบะ

ตำบลหนองจอกอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งถนนเส้นนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเทยางมะตอยเป็นช่วงๆ
จากการตรวจสอบพบบัตรแผลที่ปากขนาดใหญ่
ฟันหน้าหักหนึ่งซี่เลือดกบปากและอยู่ในการมึนเมาพูดจาวกวน
ส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าจุดเกิดเหตุมีการเทยางมะตอย
ทำให้รถวิ่งได้เพียงเลนเดียวเท่านั้น
แต่ขณะจอดต่อแถวคันอื่นอยู่
ผู้บาดเจ็บกลับขี่รถจักรยานยนต์มาชนท้ายเต็มแรงจนได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บระบุว่าเพิ่งกลับจากดื่มเหล้ากับเพื่อน
กำลังกลับห้องพักพอมาถึงที่เกิดเหตุ

ทำให้เบรกไม่ทันจึงชนท้ายเต็มแรง
โวยวายว่ารถกระบะไฟเบรกไม่ขึ้น
ยางกันอยู่เขาก็เบรกเบรกกันหมดไง แล้วมันมีไฟเบรกหรือเปล่ามันบอกมันยิ้มบอกว่าจะเข้าบ้านตีไฟเร็วหน่อย แล้วมันมันมันเอาแล้วเข้านู่นเออแล้วมันไปไหนเดี๋ยวเนี่ย บอกให้มันตามมันอย่างเงี้ย ฮะ เฮ้ยจะให้มีเรื่องทำไม

ขณะที่ตำรวจเตรียมสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
และจะทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผู้บาดเจ็บด้วย

ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย